คุณผู้ชมฮะเรื่องของเจ้าลูกหมีควายนะ
หลายคนได้ดูข่าวตอนที่จับเจ้าลูกหมีควายได้แล้วบอกโอ้มันน่ารักนะตัวมันเล็กนิดเดียว
แต่ว่าทีนี้มันต้องเอาไปอนุบาลก่อนแล้วก็หาว่ามันมาจากไหนนะฮะ
เอาคุณผู้ชมไปดูช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่สามารถที่จะจับลูกหมีควายได้
หลังจากตามหามันอยู่ สองสาม วันนะครับไปดูกันฮะ

นี่เป็นช่วงวินาทีนะที่นักข่าวกำลังไปตามทำข่าวอยู่พอดิบ
หมอโบเป็นสัตวแพทย์ของอุทยานเขานะครับ
ก็มาตามหารอยเท้ามาเอากรงมาล่อหมีควายตัวนี้
อยู่สองสามวันปรากฏว่าลูกหมีควายมันไม่เข้ากรงฮะ

กำลังเดินถ่ายบรรยากาศแถวนี้อยู่ว่า

ป๊ะพอดีเลยคุณเจอพอดีเลยนะครับ
และทีนี้ลูกหมีควายเขาเจอคนเหมือนเขาเขาตกใจ

ทีนี้คนก็เลยต้องตามไปจับนะฮะ
เอาสวิงช่วยกันจับลูกหมีควาย
ชาวบ้านชาวเบอร์วิ่งตามจนกระทั่งนี่จับได้
แล้วหมอโบก็มาดูแลนะครับ
บางคนบอกตัวมันเล็กนิดเดียวเลยนะฮะ ป๋อมอะ
แต่ถ้าดูทั้งเขี้ยวทั้งเล็บมันคุณดูเล็บ

นะฮะจับไม่เป็นระวังอันตราย
แต่คนนี้คือคุณหมอโบสัตวแพทย์หญิงนะฮะ
ซึ่งมาจากอุทยานเขาก็มาคอยดูแลนะครับ
มาหลายวันแล้วแล้วก็เมื่อวานจับได้
คือเจ้าหน้าที่ได้รับเบาะแสจากชาวบ้าน
บอกว่าได้ยินเสียงลูกหมีมันร้อง
แล้วก็มันกินขนุนอยู่ในสวน

ทีมงานก็เลยเดินสำรวจพื้นที่
จากนั้นก็เจอพอดีแล้วมันก็กระโดดลงบ่อน้ำ
พยายามว่ายน้ำหนีสุดท้ายถูกจับเอาไว้ได้นะฮะ
ฟังเสียงของหมอโบหน่อยฮะ

น่าจะอยู่ประมาณนี้สองถึงสามเดือน

เดินเดินก็เดินมาตามทางที่แกะรอยมาค่ะ
แล้วก็มาเจอป่าบอลที่ที่กำนันบอก
แล้วทีก็เลยดูว่ามันมีรอยกินกับมีรอยขี้
ก็เลยพอมาโผล่จังหวะโผล่ตรงตรงนาก็เลยเจอ

เอ้ยเอ้ยคนดีคนดีคนดี เสียงมันเห่าเหมือนหมา ตัวเมียครับผม ตัวเมียนะ
ประมาณสองเดือนเนาะ สาม

แพทย์หญิงชนัญญากาญจนสาขานะฮะ
ก็บอกว่าตอนแรกประเมินไว้
ว่าลูกหมีน่าจะอายุประมาณ สองถึงสาม ปีนะครับ
แต่ปรากฏพอจับได้มาอายุน้อยกว่าที่ประเมินนะฮะ
คืออายุ สองถึงสาม เดือนเองเป็นเพศเมีย
มีน้ำหนักสิบห้าถึงยี่สิบกิโลกรัม
อย่างที่คุณหมอโบบอกนะว่าโอ้โหยังตัวเล็กนิดเดียวเลยนะครับล่าสุดเนี่ยคุณคือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็เอาเจ้าลูกหมีเนี่ยไปอนุบาล
ไว้ก่อนนะครับแล้วก็ตรวจสุขภาพเพราะว่าสุขภาพแข็งแรงไม่มีบาดแผลแล้วก็ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับ
ทีนี้คือคุณเขาต้องไปบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานด้วยนะ
ว่าสามารถที่จะจับหมีมาได้ครอบครองหมีไว้ในการดูแล
นะครับก็ไปที่สพนาหินจังหวัดนครนายยกนะครับ
ส่วนลูกหมีควายตัวนี้ก็เอาไปอนุบาลเอาไปเลี้ยงดู
ไว้ที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่หนึ่งนครนายก
เพื่อดำเนินการตามระเบียบขั้นตอนต่อไปนะฮะ
โดยมีหมอโบจะเป็นผู้ตรวจสอบอาการแล้วก็ให้ยาบำรุงต่อเนื่อง
ทีนี้ก็ต้องสืบเสาะแสวงหาต่อว่าเจ้าลูกหมีมันพัดหลงกับแม่มันได้ยังไง
นะฮะแล้วแม่มันน่าจะอยู่ในป่าพื้นที่ไหนนะครับ
ก็ต้องดูว่าจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติได้เมื่อไหร่นะฮะ